ท่านผู้ชมครับคดีนี้นี่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำหกกันยายนที่ผ่านมานะครับ
คือในแง่ของการสืบสวนสอบสวนต่างมันก็คงจะต้องรอดูผลกันต่อไปนั่นแหละ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแหม่ในแง่ของวงการตำรวจเนี่ย
มองว่านี่มันเป็น มันเป็นเวทีของการประชันวิสัยทัศน์ไปในตัวเลยหรือเปล่า
หรือว่า ฝีมือ หรือว่าดูเรื่องของการทำคดีอะไรไปในตัวเลยหรือเปล่าคิดเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลาของการเลือกพบตรหรือเปล่าพี่อุ๋ย
เดี๋ยวพบตรจะเกษียณนะฮะ ต้องเลือกผบตรท่านใหม่ อ๋อ
รองพบตรที่มีผลงานโดดเด่นมาตลอด

ต่อกับบิ๊กโจ๊กค่ะท่านผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐม
ค่ำหกกันยายนที่ผ่านมานะฮะมีตำรวจระดับรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติสองนายที่ปรากฏในคดีนี้มาดูแลคดีนี้ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยนี่นะฮะ อันนี้เป็นวันรุ่งขึ้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คือเจ็ดกันยายนนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อีกนายหนึ่งคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะฮะที่ก็ถูกจับตามองเหมือนกัน
นี่คือแคนดิเดตชิงตำแหน่งพบตรทั้งคู่เลยนะฮะ
เดี๋ยวท่านดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์จะเกษียณใช่ไหมฮะ
ทีนี้ถ้าดูโปรไฟล์ของรองพบตรทั้งสองท่านนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางบิ๊กต่อนะฮะพลโนเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย
ปัจจุบันท่านอายุห้าสิบเก้าปี ชื่อเล่นชื่อต่อ ชื่อจริงท่านก็ต่อศักดิ์นะครับ
ท่านเกิด ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ อ่า คือถ้าท่านได้เป็นผบตรเนี่ย
ท่านจะอยู่อีกหนึ่งปี ก็คือเกษียณปีหกเจ็ดปีหน้า ถูกต้องนะครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อายุเพิ่ง ห้าสิบสาม
เพราะว่าตำแหน่งท่านขึ้นเร็วมากนี่นะฮะมีชื่อเล่นว่าโจ๊กนะฮะ
สื่อก็เรียกบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กท่านเกิดยี่สิบเก้าตุลาคมสองห้า
จะเกษียณนู่นแล้วฮะอีกแปดปี
พลเอกต่อศักดิ์เนี่ยจบมัธยมโรงเรียนโยธินบุรณะนะครับ
จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์สิงห์แดงรุ่นสามสิบ
แล้วก็ไปทำงานบริษัทก่อนนะฮะบริษัทน้ำมันคาวเทคทำอยู่เจ็ดปี
แล้วก็ลาออกมาสมัครตำรวจเมื่อปีสองห้า
เริ่มต้นจากระดับรองสารวัตรหนึ่ง
เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้มาจากนักเรียนเตรียมทหารในร้อยตำรวจนะครับ
ก็จะไม่มีรุ่นทางตำรวจทหาร ท่านมาสายปริญญาตรีนะครับ ค่ะ
ส่วนบิ๊กโจ๊กพลเอกสุรเชษเนี่ยท่านจบมัธยมศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาวุฒินะครับ
แล้วก็เข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบเอ็ด
แล้วท่านก็ยังจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ บัณฑิต
จากโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบเจ็ดด้วยนะฮะ

เตรียมทหารก็ไปโรงเรียนในร้อยแล้วก็มาเป็นตำรวจเมื่อปีสองห้าสาม
ตำแหน่งรองสารวัตรก่อนนะฮะเริ่มต้น
ที่รับผิดชอบดูแลงานเนี่ย เขาจะแบ่งงานเป็นหลายฝ่ายนะครับ ค่ะ อ่า
มีฝ่ายบริหารนะฝ่ายมั่นคงฝ่ายปราบปราม ฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายเจรตำรวจนะฮะ
แล้วก็ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะดูเรื่องของสืบสวนสอบสวน
ค่ะ ส่วน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ดูเรื่องปราบปรามอ่า นี่นะฮะ
ดูเรื่องปราบปรามนี่โอ้โหแล้วก็แหม ทั้งปราบปรามทั้งสืบสวนสอบสวน
มัน ก็ตำแหน่งสำคัญเหมือนกันนะจริงๆก็สำคัญทั้งทั้งหกหน้าที่นี่แหละ ใช่ไหม ครับ

ส่วน ในคดีกำนันนกเนี่ยถ้าเริ่มตั้งแต่ช่วงค่ำหกกันยายนที่เกิดเหตุนะครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นเจ็ดกันยายนบิ๊กต่อก็ลงจุดเกิดเหตุก่อนเลยนะ
แล้วก็มีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะซึ่งท่านก็จะเป็น
หัวหน้างานในส่วนของทางหลวงที่อยู่ในสังกัดด้วย อ่า ค่ะ
ซึ่งสารวัสสิวอยู่ทางหลวงใช่ไหม เสียชีวิตท่านก็เลยต้องไปด้วยเลยนะครับ ใช่ค่ะ
โทจิรพบภูริเดชนะฮะก็สั่งให้ชุดฮนุมานเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วย
ก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดูแลตำรวจทางหลวงด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องไปดูเรื่องของคนเจ็บก็คือตำรวจทางหลวงเหมือนกัน
พันตำรวจโทวสินนะคะที่ว่าถูกฉลาบไปสองนัด
ซึ่งตอนนั้นยังอยู่โรงพยาบาลค่ะส่วนพลเอกสุรเชษนะครับ
ลงพื้นที่เช่นกันนะฮะแต่ไปที่สพมนครปฐม ลงตอนค่ำนะคะ
บิ๊กต่อไปที่เกิดเหตุตอนค่ำบิ๊กโจ๊กไปที่สพเมืองนครปฐมซึ่งเป็นพื้นที่เจ้าของคดีนะฮะ
เพื่อไปดูเรื่องของคดีเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่ในงานเลี้ยงพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
จากนั้นเนี่ยแปดกันยายนใช่ไหมค่ะคือเจ็ดกันยาช่วงช่วงเย็นเย็นใช่ไหมที่ กำนันนกมามอบตัวค่ะ
แล้วยังตามหน่องท่าผามือยิงอยู่ เช้ามืดแปดกันยายนเนี่ยหน่องท่าผาไปถูกวิสามัญที่กาญจนบุรี ค่ะ ใช่ค่ะ
บิ๊กต่อก็ไปนี่ฮะไปดูจุดเกิดเหตุด้วยตัวเอง แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องการวิสามันคนยิงตำรวจเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ค่ะ อ่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้ไปที่จุดนี้นะฮะแต่ไปที่สโมสรตำรวจเรียกประชุมชุดสืบสวน นะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะเรียกตำรวจในงานเลี้ยงทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำใช้สถานที่จุดศูนย์กลางคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ต่อมาเนี่ยก็คือวันที่สิบเอ็ดกันยายน วันนั้นก็มีพิธีพระธรรมเพลิงศพสารวัตรสิว ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วภูมิกับเบิ้มที่อยู่ในงานเลี้ยงด้วยแล้วก็เป็นหัวหน้าของสารวัสสิว
เป็นคนชักชวนไปที่ว่านี่ฮะรับแรงกดดันไม่ไหว
ท่านก็ยิงตัวตายที่บ้านพักที่ปทุมธานี บิ๊กต่อก็มาก่อนเลยนะฮะในที่เกิดเหตุ ค่ะ มาพร้อมชุดขาวเนี่ยเพราะเตรียมไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ ค่ะ จากนั้นบิ๊กโจ๊กก็มา เพื่อมาดูสถานที่เกิดเหตุมาสอบสวนเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นนี่วันนั้นบิ๊กต่อก็ให้สัมภาษณ์นะท่านก็บอกว่า
เรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ให้รอถามบิ๊กโจ๊ก ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่โดยตรง
ท่านพูดแบบนั้น ท่านเนี่ยมาดูที่เกิดเหตุในฐานะที่ดูแลด้านปราบปราม
แล้วก็มีตำรวจที่ยิงตัวเองเสียชีวิตท่านก็ต้องมาดู นะฮะจากนั้นก็เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับที่บิ๊กต่อท่านก็ไปที่วัดที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของสารวัตรสิวนะฮะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นคนไปรับศพพุ่มกับเบิ้มด้วยนะฮะวันที่รับศพพุ่มกับเบิ้มออกจากนิติเวชใช่ไหม ค่ะเพราะว่าจริงๆต่อเองก็ก็เล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่า
กับเบิ้มก็เข้ามาคุยด้วยก่อนที่จะก่อเหตุ ครับ อ่า ทีเนี้ยเรื่องตำแหน่งผบตรที่
เราไปถาม ผู้การแต้มนะฮะ พลตรีวิชัยสังประภัย คือความจริงผู้การแต้มในเกษี
ตำแหน่งรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาล แต่เราจะเรียกติดปากว่าผู้การแล้วเขาโดดเด่นตั้งแต่เป็นผู้ผู้การ
นี่เพิ่งลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นะ ตอนนี้มาเป็นยูทูบเบอร์ มีมีรายการ แต้มเล่า อ๋อเหรอคะ โอ้ อ๋อแต้มเล่า
ใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ นี่นี่เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์นะฮะเป็น commentator ผู้การแต้มว่ายังไง
ผู้การแต้มนะคะก็บอกว่าเอาจริงคือถ้าถามว่าจะต้องเลือกใครระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะทั้งสองเนี่ยเหมาะสมทั้งคู่เลย
แต่คุณจะเอาคดีกำนันนกเป็นตัววัดไม่ได้มันจะดูแค่คดีนี้คดีเดียวไม่ได้หรอก
ส่วนคุณโรมรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพระเก้าไกลก็บอกว่า
พบตรต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการพัฒนาองค์กร
และต้องถูกตรวจสอบประวัติด่างพร้อย
นายกเองก็ควรไปซาวเช็คตำรวจทุกระดับด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่ดูจากแค่ผลงานที่เป็นข่าวอย่างเดียว

ฝั่งอดีตคนที่เรียกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการตำรวจนะคะ ใครมั่งไง ผมไม่บอกคุณก็รู้ว่าใครคุมปราบปรามมั่งใครคุมสอบสวน มันก็มีอยู่แค่สองคน เข้าใจไหมแต่ถามว่ามีความ
กฎหมายมันบอก ก็คือนายกรัฐมนตรี ผมเชื่อว่า บางทีเราอาจจะแทบไม่ต้อง
เลือกมากเลยครับว่าจะเอาใครฮะ
กลายเป็นว่าสุดท้ายอาจจะได้คนที่ว่าเออ
คนไหนที่มันมีแผลน้อยที่สุดอะ

แต่นั่นแหละครับนายกรัฐมนตรีถึงต้องลงมาเอง
อ้าวการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรเพื่อเลือกผบตร.
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่คนที่สิบสี่เนี่ย
จริงจะมีขึ้นในวันสิบสี่กันยายน